มาที่โรงพยาบาลพัทธลุงไปดูความสามารถของทีมแพทย์ที่โรงพยาบาลนี้กันหน่อยค่ะ
เพราะว่าช่วยชีวิตของผู้ชายคนหนึ่งที่เขาไปดำน้ำ
แล้วปลาหมอเนี่ยค่ะมันเข้าปาก
คือช่วงที่เขาจะดำน้ำแล้วอ้าปากจะหายใจ
พี่ปลาหมอตัวมันใหญ่มากเลยนะ
นั่นนะคะมันมุดเข้าปากไปทีเนี้ย
พอมันเข้าปากไปมันก็ไปเรื่อยอะค่ะ
โอ้มันไปทางช่องทางเดินหายใจค่ะ
เจ็บปวดทรมานขนาดไหนลองคิดดูแล้วกัน
ครีบบนมันนี่แข็งมากนะปลาหมอเนี่ย

มันเจ็บปวดหมดนะคะทุกข์ทรมานจริงค่ะ
แต่นี่คือสิ่งที่คุณหมอเอาออกมาได้นะคะ

แล้วก็เอาปลาหมอออกมาได้ครึ่งตัว

เนี่ยค่ะ ออกมาครึ่งตัวนะคะ
เอาออกมาทางปากของผู้ป่วยรายหนึ่ง
อย่างที่เล่าให้ฟังค่ะ
ปลาตัวนี้มันเข้าไปติดคอเขาแล้วมันก็ดิ้นไปเรื่อยค่ะ
เนี่ยค่ะคนไข้ชายอายุประมาณสามสิบห้าปีนะคะ
เขาไปจับปลาที่อำเภอกงหลาจังหวัดพัทธลุง
จังหวะดำน้ำหาปลาแล้วเขาลอยเหมือนลอยขึ้นสูดอากาศ

ปลาหมอเนี่ยมันไหว้เข้าปากไปตอนนั้น
พอมันเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็พยายามหาทางออกอะ
โอ้โหอะไรจะพอดีกันขนาดนั้น มันก็ดิ้นดิ้นดิ้น
ดิ้นไปเขาบอกมันดิ้นไปจนถึงหลังลิ้นไก่
หัวมันเนี่ยติดอยู่ตรงโพรงจมูกเจ็บปวดทรมานมากเลยค่ะ
เนี่ยค่ะพอไปถึงโรงพยาบาลคุณหมอใช้วิธี
เอากล้องส่องจมูกเอาอุปกรณ์ที่ใช้รักษาทางปาก
แล้วสุดท้ายเนี่ยค่อยเอาปลาออกมาอย่างระมัดระวัง
อย่างที่บอกมันไม่ง่ายอย่างที่คุณนัทพงศ์บอก
มันมันย้อนเกล็ดปลา เหงือกปลาอีกแล้วไหนจะครีบปลาอีก ฮะ
เวลาเอาออกก็ต้องระมัดระวัง
ไม่ให้มันไปขูดเนื้อเยื่อรอบอะค่ะ
คุณวรพรไม่อยากจะนึกเลยว่าเจ็บแค่ไหน

ถ้าดึงออกมาเนี่ยมันก็เหมือนจะขยับนิดหน่อย

ลองใส่เข้าไปทางจมูกอีกทีนึง
ค่อยๆใช้ อุปกรณ์นะคะก็ดันดันส่วนของหัวลงมา

แต่ว่าในการดึงออกหรือดันลงมา
เนี่ยเราก็ไม่อยากจะให้มันทำให้เนื้อเยื่อ

ในทีมเนี่ยต้องวางแผนในการในการดูแล
ก็คือทำยังไงให้คนไข้บอบช้ำน้อยที่สุด
สุดท้ายใช้เวลาในการผ่าตัดประมาณเกือบชั่วโมงค่ะ

คนไข้ตอนนี้ได้รับแจ้งว่าพ้นอาการวิกฤตแล้วนะคะ

เขาขอบคุณคุณหมอที่ช่วยชีวิต

รวมถึงผู้ป่วยก็คือทุกคนก็
ดีใจไปตามตามกันนะคะเหตุการณ์นี้มัน

ครับนะคะเรื่องเรื่องปลาหมอที่หลุดเข้าปาก
อันนี้กรณีนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ
ถ้าจำกันได้เคยเกิดขึ้นมาเมื่อปีหกสาม

ตอนนั้นมีเด็กผู้ชายอายุสิบห้าปี
ดำน้ำจับปลาหมอเหมือนกันจับได้ตัวหนึ่งแล้ว มือมือไม่ว่า
มือไม่ว่างเอาคาบไว้ คาบไว้แล้วมันหลุด อ่าจำได้
มันหลุดเข้าคอไปมันก็ไปแบบนี้เหมือนกันค่ะ
ปลาหมอนี่คือปลาอะไรก็แล้วแต่ค่ะ
คาบมันยังมีชีวิตอยู่มันหลุดเข้าปากได้

อันนี้ก็เป็นคำเตือนสำหรับทุกท่านเลยค่ะ
ปลาหมอนี่มันแข็งทั้งตัวนะ
ใครเคยโดนกล้างปลาหมอติดคอบ้าง
เฉพาะกล้างเนี่ยผมคนหนึ่งนะเข็ดตั้งแต่เด็ก
จริงปลาหมอเป็นปลาที่เนื้ออร่อยนะ
แต่ผมเลิกกินมานานแล้วเข็ดตั้งแต่เอากล้างออกมาได้มัน